ทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วย
ที่ติดไว้ตอนเช้าเรื่องของลูกเข็บยักษ
ครับ อ่านะครับเป็นลูกเห็บที่เขาบอกว่าขนาดใหญ่ที่สุดที่มีการเก็บภาพแล้วก็บันทึกได้
ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก็มีการบอกเล่ากันมาว่าโอ้โหเจอลูกเห็บใหญ่กว่านี้เยอะ
แต่ว่าไม่มีการเก็บภาพเก็บอะไรไว้เป็นลายลักษรแต่นี่ถือว่าเป็นรายลักษรนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบ เดือนกรกฎาคม วันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับขณะของลูกเห็บเนี่ยนะครับ
เขามีการบันทึกภาพไว้ได้ภาพจริงนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
เป็นลูกเห็บที่เกิดขึ้นที่ซาวดาโกต้านะครับสหรัฐอเมริกานี่นะครับ
ใหญ่มากเลยนะครับนี่ยี่สิบเซนนะครับเส้นรอบวงทั้งหมดยี่สิบเซน
น้ำหนักเก้ากิโลกรัมนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบไม่เห็นภาพจะเท่ากับเกลอนของนม
นมสดเวลาเราไปร้านสะดวกซื้อนั่นแหละครับเท่ากับเกลอนนมสดหนึ่งเกลอน
ทีนี้เขาก็มีคนอยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่าลูกเห็บแบบนี้เนี่ย
เวลามันเกิดขึ้นแล้วเวลามันตกลงมาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบแค่ไหนนะครับ
แล้วก็ถ้าหากเรามาทำเป็นลูกเห็บให้มันเห็นภาพจริงมันจะเป็นยังไง
ทีนี้เดี๋ยวไปดูคลิปคลิปนี้ครับเขาเป็นการจำลองภาพลูกเห็บนะครับ
ที่เขาทำการทำขึ้นมานะครับโดยเอาน้ำแข็งเนี่ยนะครับ
สกัดเป็นลูกเห็บที่เราได้เห็นภาพตอนเช้านี่สกัดให้มีขนาดเท่ากับ
ซึ่งมีความแข็งแรงเหมือนกระโหลกของเราเลยทุ่มไปดูว่าเอ๊ะ
จะแตกหรือเปล่า นี่ โพโอ้โห ยุบเลยนะฮะ ตายนะครับ นี่ นั่นน่ะสิ อ่า
นะครับอันนี้เป็นเกิดขึ้นที่ต่างประเทศแต่ว่าในเมืองไทยของเรา
เดี๋ยวมาดูกันหน่อย เมื่อช่วงเช้าเนี่ยเราเกิดได้ว่าที่
จังหวัดเชียงใหม่เขาก็เกิดเรื่องของลูกเห็บตกในหลายที่เลยทีเดียว
บอกว่าลูกเห็บที่ตกลงมาเนี่ยนะครับตกอย่างกับแบบหิมะเลยนะครับ
ภาพหลังจากลูกเห็บตกเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรอะนี่โอ้โห
ขาวโพนนะฮะเหมือนอยู่ฮอกไกโด ดูสินะครับเป็นภาพของน้ำแข็งนะครับ
ที่ตกลงมาจากบนท้องฟ้านะครับหลังพายุฝนฟ้าขนองโอ้โหเม็ด
เรียงเป็นข้าวสารเลยนะครับนี่โหตามท้องสวนนะครับก็มีหลายคน
เก็บไว้บ้างเอาไปรับประทานบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะครับอย่างที่เตือนไว้นะครับ
ว่าเชียงใหม่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับมีเรื่องของสภาพอากาศที่มีควันค่อนข้างเยอะนะครับ
เห็บเหล่านี้ก็จะเป็นลูกเห็บที่ไปทำปฏิกิริยากับพวกควันต่างที่อยู่บนท้องฟ้าอาจจะมีความเป็นพิษอยู่นะครับ
ดังนั้นห้ามมารับประทานเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับภาพรวมสภาพอากาศหลังจากนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
คุณผู้ชมดูภาพภาพนี้จะสังเกตว่าขณะนี้เองครับบริเวณตอนกลางประเทศช่วงเช้าวันนี้ภาพถ่ายเนี่ยนะครับ
พบว่าค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งนะครับกลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นก็มีอยู่บางจุดนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือปีกตะวันออกนี่คือเป็นภาพถ่าย

แถวนั้นนะครับก็หลังจากนี้ก็จะค่อยหายไปทีนี้เดี๋ยวมาคำนวณต่อครับพบว่าวันนี้เนี่ยนะครับ
โอกาสเกิดฝนอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฝนก็จะเป็นฝนขากลับนะครับค่อยๆเคลื่อนตัวจากบริเวณทางตอนล่างขึ้นตอนบนฝนจะไม่หนักเหมือนช่วงสัปดาห์ที่แล้วส่วนใหญ่นะครับ

คาดการณ์ว่าก็อาจจะส่งผลกระทบในหลายจุดอากาศที่ร้อนจัดๆเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เกิดลมแรงเกิดขึ้นได้ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายตามมาได้ครับและนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนกันนะครับ
ก่อนที่จะเจอเหตุการณ์พายุฝนครั้งใหญ่ในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
คืนนี้ไปติดตามกันต่อนะครับภาพรวมหลังจากนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ